คุณผู้ชมเห็นข่าวนี้กันแล้วหรือยังคะเชื่อว่าหลายคนอาจจะเห็นผ่านตากันบ้างแล้วล่ะ
กรณีที่ว่าเหงื่อกับเส้นผมของพระที่เรียกกันว่าพระครูบาฉ่ายเนี่ย
ออกมาเป็นพระธาตุเป็นเม็ดเม็ดเม็ดแบบนี้ค่ะ

จริงมันแชร์กันไปประมาณสักวันสองวันที่ผ่านมาแล้วล่ะ

มีทั้งมุมความเชื่อที่คนเขาเชื่อ

แล้วแต่คุณผู้ชมจะตัดสินใจแล้วกันเล่าให้ฟังแบบนี้
เริ่มต้นที่เพจเฟซบุ๊คของคุณแพรรี่ไพรวันวรรณบุตร
แชร์โพสต์ถึงพระหนุ่มรูปหนึ่งที่ลูกศิษย์เรียกขานกันว่าครูบาฉ่าย
โดยลูกศิษย์บอกว่าเหงื่อของพระหนุ่มรูปนี้เป็นพระธาตุ
รูปออกมาเป็นเม็ดโกนผมก็ยังมีพระธาตุร่วงหล่นปนลงมา
ลูกศิษย์ต้องเอาเส้นผมมาเก็บใส่ผอบเอาไว้
ทีมข่าวเราก็เลยลงพื้นที่ไปพบครูบาฉาย
คัมภีรปัญโยวัยสามสิบสามปี

เหงื่อเป็นพระธาตุมันจริงหรือไม่จริง
พระธาตุเนี่ยไม่อยากให้เรียกว่าพระธาตุเลย
อาตมาเป็นแค่พระหนุ่มธรรมดาที่มาหาทางดับทุกข์

ส่วนเม็ดสีที่เห็นจะเป็นพระธาตุหรือไม่เนี่ย

ที่ผ่านมาอาตมาก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไร

แต่มีลูกศิษย์บางคนที่ศรัทธาเนี่ยเก็บเอาไป
แล้วเกิดเป็นเม็ดสีตามที่เห็น

เพราะมันจะกลายเป็นดาบสองคม
ลักษณะคล้ายๆกับทราย นะอันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงกับเรา นะจะกล่าวว่าไม่มีไม่ได้ นะแต่จะเรียกว่าพระธาตุไม่ได้ อืม อืมเริ่มเริ่มมามีอ่าญาติโยมเนี่ยเรียกว่าญาติโยมตั้งชื่อให้นะครับว่าเป็นพระธาตุเนี่ยตอนไหนครับพระอาจารย์ คนเขาก็เชื่อ
ว่าเป็นพระธาตุนะเพราะเป็นลักษณะที่โปร่งใส

มันก็ไม่ต่างจากของหลวงตามหาบัวถ้าจะไปเทียบ
ไม่ต่างจากของครูบาอาจารย์
องค์ที่ท่าน มีให้ให้เราเห็น
ในเจดีย์ในในสิ่งนั้นสิ่งนี้
แม้แต่พระธาตุต่างๆที่เราเห็นในในเพจต่างๆ

ผมถามทางย่านของชีแล้วก็ญาติโยมหลายๆคนเนี่ย
ว่าคือเกิดขึ้นเนี่ยสักพักนึงแล้วทำไมตอนนี้เพิ่งมาเป็นข่าว
อาจารย์คิดว่ามาจากตรงไหนอะไรยังไงครับ?

คนมันดังคนมันจะดังมันฉุดไม่อยู่
ทีมข่าวเราได้ไปลองรูปเหงื่อท่านไหมเนี่ย

เออ แต่สิ่งที่ พูดเนี่ย เหมือนเหมือน จะบอกว่า เออมัน ที่ ทำให้ เป็นเหมือนกับ
แต่ก็ไม่ต่างจากของ หลวงตา มหาบัวทางพรรคไทยนะ

เพราะว่ารักษณะมันก็โปร่งใสเม็ดสวย

พระธาตุที่เกิดจากครูบาฉายเนี่ยไม่ได้อวดอ้างอุตริอะไรเลย
ปกติไม่เคยมีใครเขาพูดกันแล้ววัดก็ไม่ได้ให้ความสำคัญทั้งนั้นนั่นแหละ
เพราะเอิญมันเกิดจากที่มีการไลฟ์สดสนทนธรรม
แล้วมีคนมาคอมเมนต์เรื่องที่พระธาตุลอยลงมา

แต่วันนั้นยกตัวอย่างครูบาฉายว่าเห็นเป็นเม็ดออกมาจากผม
แล้วมันก็ พอเก็บไว้เนี่ยผมหายแต่มันเหลือเม็ดสีไว้แบบนี้
แต่ผมหายไปเอ๊ะปกติผมมันย่อยสลายไหมพี่อุ๋ย

ไปคุยกับหลวงตาสินทรัพย์นะคะเจ้าอาวาสวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์
เขาบอกหลวงตาสินทรัพย์มีอีกชื่อนึงคือหลวงตาสิ้นคิดเหรอ

หลวงตาสินทรัพย์หรือหลวงตาสิ้นคิด
เจ้าอาวาสวัดป่าบ่อน้ำพระอินทร์เขาบอกคนในพื้นที่เรียกแบบนั้น

สินทรัพย์ใช่ไหม ใช่ฮะใช่ฮะใช่

เจ้าอาวาสบอกว่าอัตมาก็เห็นเม็ดสีที่ออกมาจากครูบาชาย
แต่อัตมาไม่ยืนยันนะว่าคืออะไรก็ไปพิสูจน์กันเอาเองเถอะ
ใช่วะมันก็เหมือนรังแคนี่แหละแกก็รำคาญไง ฮะ มัน อ่า ปัดมันก็ร่วง
ก็ล่วงลงมา แล้วแกไปนอนมันก็ทับแกก็รำคาญก็กวาดทิ้งไง จริงไม่จริงก็ไปพิ
สูจน์ก่อน เราเรียนรู้ด้วยกัน จริงไหม เอาสิมาเลยเอาไปพิสูจน์หรือจะมาพิสูจน์ที่นี่
ยกห้องแลบไปเลยก็ได้ อ่ายกห้องแลบมาที่นี่เลย จริงไหม
เราเรียนรู้ไปด้วยกันพี่อุ๋ยโยมอุ๋ย
ถ้ายมอุ๋ยอยากจะพิสูจน์มาเลยเดี๋ยวหลวงตาเป็นเจ้าภาพให้
เอาไปพิสูจน์หรือมาพิสูจน์ที่นี่ก็ได้
ไม่เป็นไรฮะช่วงนี้ผมงานยุ่ง
เดินทางไปไม่ถึงเหรอคะ
อันนี้คือเส้นผมใช่ไหมแล้วเขาบอกอยู่ดีเส้นผมมันก็หายไป

ซึ่งมันคือพระธาตุมันกลายเป็นพระธาตุ

ไปคุยกับลูกศิษย์ลูกหาที่พูดกันหน่อยละกันคุณยุทธนานะคะ

ครูบาฉายเนี่ยถ้าเป็นพระที่เคร่งเรื่องการปฏิบัตินะ
การที่มีเม็ดสีหรือที่ลูกศิษย์ลูกหาเชื่อว่าเป็นพระธาตุเนี่ยมันมีมานานแล้ว

ผมเห็นกับตาผมถึงได้เอาเส้นผมครูบาฉายมาเก็บไว้
พอเก็บไว้มันก็กลายเป็นเม็ดสีจริงอะ

แต่ว่าถูกครูบาฉายตำหนิบอกว่ามันเป็นดาบสองคม
อย่าไปโพสต์อย่าไปเผยแพร่เอาออกไปซะ

แล้วก็ไม่ได้ให้ความสนใจเรื่องนี้อีก
จนมีลูกศิษย์ที่นำผมครูบาฉายไป
แล้วก็พบว่ามันกลายเป็นเม็ดสีคล้ายพระธาตุแบบนี้จริง
เขาก็เลยไปโพสต์ในเฟซส่วนตัวจนกลายเป็นประเด็นขึ้นมาเนี่ยแหละ

แต่ว่าถ้ารวมรวมกันเนี่ย
มันจะเห็นเป็นเม็ดเล็กๆสีส้มสีชมพูสีนั้นสีนี้ที่เป็นเม็ดใสๆครับ

เป็นความเห็นเนาะความเห็นกับความจริงนี้มันมันอาจจะคนละเรื่อง
แล้วเราก็ไม่รู้ด้วยว่าอันนี้คืออะไร
แต่ความจริงมันก็คือความจริงว่ามันเกิดขึ้นแบบนี้

แต่เราก็ ถ้า ในส่วนตัวเนี่ย
ผมก็คิดว่าอาจจะเป็นในเรื่องของ กำลังใจมากกว่าที่เรา ใช้เป็นกำลังใจในการปฏิบัติ ประมาณนี้ครับ ไปดูความเคลื่อนไหวทางเพจ Facebook ของคุณแพรรี่ไพรวันวรรณบุตรอีกครั้งนะคะหลังมีข่าวออกไปก็โพสต์อีกว่าอะ อันนี้ขอโพสต์ไว้เพื่อเป็นความรู้และวิทยาทานเลยนะคะ สำหรับ ครับ
ชาวพุทธที่อาจโดนพระอลัชชีใช้ความเชื่อเรื่องพระธาตุหลอกลวงแสวงหาลาภปัจจัย วัสดุเทียมพระธาตุคนใส่ไม่บอก คนกราบไม่รู้ หนึ่ง หินเปลือกหอยขัด เกิดจากเปลือกหอยในทะเลถูกน้ำซัดอืม
จึงเกิดเป็นหินแคลเซียมคาร์โบเนตขัดเงา
มีความงามในตัวมีบุคคลนำมาถวายบูชาพระบรมศาลีริกฐาตุ
เลยถูกเข้าใจผิดคิดว่าเป็นพระธาตุ

ซิลิก้าเจลอันนี้หลายคนน่าจะคุ้นเคยกันดี
มันคือวัสดุกันความชื้นในถุงขนมผ้าอ้อม
สันนิษฐานว่าอาจจะมีบุคคลนำมาใส่ในชานหมากพระเพื่อกันขึ้นรา
พอมีคนมากราบไหว้เพราะศรัทธาก็เลยเอามาใส่ในเกษาพระด้วย
เรซิ่งกรองน้ำใช้ในเครื่องกรองน้ำหาซื้อได้ทั่วไป
อันนี้คนเอามาใส่ในเกษาพระหรืออื่นด้วยเจตนาให้ไปทางอิทธิฤทธิปฏิหาร
คนละตัวกับซิลิก้าเจลแต่หน้าตาจะละไม้คล้ายคลึงกัน
อันนี้ก็ไม่ได้มีการฟันทงว่าใช่ไม่ใช่อย่างไร
แต่เราก็ให้ข้อมูลทั้งสองด้านฝั่งคนเชื่อและฝั่งวิทยาศาสตร์

แต่จริงถ้าเกิดสมมุติอยากรู้จริงก็เอาที่ลูกศิษย์ลูกหาเก็บที่บอกว่าเส้นผม
พอเก็บไปเส้นผมหายเหลือเป็นเม็ดสีเนี่ยเอาไปให้อาจารย์ออสเขาตรวจสอบได้นี่
เขามีเครื่องที่เอาไว้แยกใช่ไหมว่าอันนี้มันเกิดจากอะไรทำจากอะไรเป็นธาตุอะไรแบบนี้
คือเอามาก็รู้แล้วเนี่ยเห็นไหมเนี่ยสีส้มๆอย่างเงี้ยใช่ไหม อ่า ให้ ค่ะ

ให้อาจารย์ออสเอาเข้าห้องแล็บอย่างนี้ ใช่

แต่ว่าคุณแพรรี่เขาก็จะโพสต์เอาไว้ใช่ไหมมีอยู่สามสี่สองสามอย่างใช่ไหม ใช่ค่ะ

เกิดจากอะไรยังไงแบบไหนบ้าง

สิ่งเหล่านี้ไม่ใช่พระธาตุอืม

เป็นเรซินกรองน้ำบ้างล่ะ
หรือว่าจะเป็นเปลือกหอยขัดที่ถูกน้ำซัดขึ้นมาบ้างล่ะ

เอาภาพของคุณแพรรี่เปรียบเทียบกับ
ที่มันเป็นเส้นผมให้ดูหน่อยได้ไหมคะ
ว่ามันคล้ายหรือมันต่างกันยังไงแบบไหนไหม
อย่างมันก็จะเป็นเหมือนเม็ดที่อยู่ในวัสดุกันชื้นใช่ไหม

แต่อันนี้ก็คืออันนี้ที่เป็นที่บอกเส้นผมใช่ไหม
เอาเส้นผมไปแล้วก็อยู่ดีเส้นผมเนี่ยมันกลายเป็นอย่างนี้
นี่มันเหมือนเม็ดเหลืองส้มทางขวาเหมือนกันนะ
แล้วมีอีกอันที่มิ้นเห็นเป็นเหมือนสีแดงแดงอะอืม
นั้นก็คล้ายกับที่คุณแพรรี่โพสต์ไว้เหมือนกันนะ

ใช่ไหมว่าเขาเอาเรื่องนี้ไปไปทำให้ใครที่เกิดความเสียหาย

แต่ว่าเท่าที่เห็นก็คือก็มีแต่ลูกศิษย์ลูกหาที่เขาบอกว่า
เฮ้ยมันใช่แล้วเขาก็ไปกราบไหว้บูชาตรง
แต่ว่าครูบาฉายเองเขาก็บอกเขาไม่ได้บอกเขาห้ามด้วยซ้ำ